ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะถกเถียงกันมากแล้วก็วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเหมือนกัน
สำหรับกรณีที่หนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นคนหนึ่งไปรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลดัง อืม
เรื่องนี้นี่คือเรื่องใหญ่มากถกเถียงกันเพราะว่าโรงพยาบาลดังนั้นเราก็รู้จักกันดี
พูดชื่อได้นะคะเพราะว่าเขาออกมาชี้แจงแล้วโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะคือเขาออกแถลงการเลยบอกว่า
รายการข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์ของเรานี่แหละนะไทยรัฐนิวส์โชว์ได้รายงานข่าว
โรงพยาบาลขอออกมาชี้แจงว่าหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ว่านี้เป็นผู้ป่วยเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวตั้งแต่ปี สองพันห้า
คือเมื่อสิบห้าปีก่อนเขามารักษาตั้งแต่เขาอายุเก้าขวบอะค่ะนะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลขอชี้แจงแล้วก็อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
โรงพยาบาลเนี่ยเวลาที่เขาจะรักษาผู้ป่วยเขาจะต้องมีการรับเลือดมาจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยที่เราไปบริจาคเลือดกันนั่นแหละใช่ไหมคะ
ซึ่งเขาก็รับเลือดมาจากศูนย์นั้นเพื่อให้การรักษาแก่ผู้ป่วย ทีนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เทคโนโลยีคัดกรองเลือดผู้บริจาคเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงแล้วล่ะค่ะ
แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่สำหรับกรณีที่ผู้บริจาคเนี่ยเพิ่งได้รับเชื้อเข้ามาใหม่ มันจะยังตรวจไม่เจอ
เพราะในเลือดเนี่ยจะมีปริมาณเชื้อไม่มากพอที่จะตรวจพบได้ เลยไม่รู้คือคนบริจาคเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
แล้วพอบริจาคไปแล้วขั้นตอนที่เขาไปตรวจสอบว่าเลือดนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยมันก็ยังตรวจไม่เจอเชื้อเพราะว่า มันเป็นช่วงแรกเริ่มมันน้อยเกินไปที่จะตรวจพบได้
ก็เลยทำให้ผู้ป่วยที่รับเลือดเนี่ย ได้รับเชื้อเหล่านี้เข้าไปในร่างกายด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นความเสี่ยงในการรับเลือด ที่ผู้ป่วยรับทราบอยู่แล้ว
และลงนามยินยอมรับการให้เลือดเพื่อการรักษาที่จำเป็นคือเนี่ยค่ะปกติแล้วเขาจะมีเอกสารแบบเนี้ย มาให้ มาอธิบายอะแล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยเซ็นยินยอม
เวลาเราไปรักษาอะไรก็ตามที่โรงพยาบาลจะผ่าตัดเราก็ต้องเซ็นยินยอมใช่ไหมว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น ยอมรับการรักษานะ ถ้ารับการรักษาแล้วมีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้น คุณต้องยอมรับแล้วนะก็คืออยู่ที่เรา
เลยอะคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณอยากจะทำบุญหรือทำบาป ถูกถ้าคุณไม่มั่นใจอย่าให้ อย่าคิดแต่ว่าอยากจะให้ คุณมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน

เวลาคุณจะมีความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ย

จริงก่อนที่จะให้เลือกเขาจะมีการถามประวัติก่อนเนอะว่าคุณมีความ
เสี่ยงเรื่องของเพศการติดเชื้อมากน้อยแค่ไหน
คุณมีเพศสัมพันธ์กับคนหลายคนหรือเปล่า
มีความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงไหม

ให้คนอื่นนั้นต้องไปรับเชื้อเพราะว่าตัวคุณเอง